คุณผู้ชมคะพามาดูอีกหนึ่งความคืบหน้าคดี
กรณีที่สองสามีภรรยานี่นะคะไปก่อเหตุ
หลอกชาวบ้านอ้างว่าจะหลอกเข้าให้ทำงานในระบบราชการได้
ทีนี้ก็มีชาวบ้านไปหลงเชื่อนับสิบสิบราย
ผู้เสียหายก็เยอะนะคะมูลค่าความเสียหายกว่าเจ็ดแสนบาท
ไปตรวจสอบประวัติพบว่าก่อคดีมาแล้วนะคะ แล้วก็ถูกดำเนินคดีมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ก่อนจะมาก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหก
แถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชน คือนางสาววิไลวรรณดีสัง แล้วก็นายทรงวุฒิหมื่นรัตน์
สองสามีภรรยาหลังผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกว่า
แชทเข้ามาพูดคุยชักชวนว่าสามารถฝากเข้าทำงานในสังกัดกรมการปกครองได้
โดยจะได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการแล้วทำงานที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก
แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะต้องเสียเงิน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
ผู้เสียหายก็หลงเชื่อสิคะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์พร้อมเพย์
ในชื่อของนางสาววิไลวรรณดีสัง แต่ว่าหลังจากที่โอนเงินไปแล้วเนี่ยไม่สามารถติดต่อได้
ต่อมาชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคหกแกะรอยจากหลักฐานจนทราบว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยคือนางสาววิไลวรรณ
เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพนายทรงวุฒิที่เป็นคนขับรถเก๋งเนี่ยพาไปกดเงินได้เลยค่ะ
สอบสวนทราบว่าไม่ใช่แค่นี้คุณผู้ชม
ยังมีผู้เสียหายที่ถูกหลอกโอนเงินอีกกว่าสิบราย

อยู่ในพื้นที่ขอนแก่นแล้วก็จังหวัดพิษณุโลก

ทั้งสองคนนี้เคยเกาะคดีลักษณะนี้มาแล้วนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
พฤติการเหมือนกันเลยค่ะหลอกเหยื่อว่าจะฝากเข้าทำงานการไฟฟ้าได้
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยก็ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีไปแล้วค่ะ
ทางนี้ตำรวจภูธรภาคหกยังได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้เสียหายที่ถูกฉ้อโกงเนี่ยนะคะใครถูกสองคนนี้หลอกก็ไปแจ้งความได้
ทุกวันนะคะที่โรงพักจะได้เป็นหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้ต่อไปนะคะ